ที่ไปเปิดตลาดในแถบอาเซียนนะคะถือว่าประสบความสำเร็จ
แล้วก็ทำให้รู้นะคะว่าแฟนบอลในอาเซียนเริ่มที่จะเป็นแฟนคลับของนักฟุตบอลไทยมากขึ้น

มีสื่อมวลชนและแฟนบอลเวียดนามให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นตะโกนเรียกชื่อนักเตะไทย
ขอถ่ายรูปเปรียบดังซุปเปอร์สตาร์มาเยือนประเทศของพวกเขา
โดยหวงทิศเทืองผู้สื่อข่าวเวียดนามที่เคยทำงานอยู่ที่เมืองไทยเล่าให้ฟังว่า
เพราะถือว่าเป็นทีมที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยมีนักเตะซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติไทยหลายคน
อีกทั้งทุกวันนี้แฟนบอลเวียดนามได้ติดตามฟุตบอลไทยมากขึ้น
ทั้งผ่านการถ่ายทอดสดในโลกโซเชียลหรือเดินทางไปชมถึงประเทศไทยก็มีเช่นกัน แล้วสองคือว่าตอนนี้
ที่คนเวียดนามก็ดูแลเกี่ยวกับฟุตบอลไทยก็อย่างเยอะอยู่แล้วทีมเอสซีเมืองทองเป็นทีมอยู่ชั้นนำของไทยแล้วทำให้คนเวียดนามก็รู้รู้จักเยอะ ก็ตอนเช้านี้อยู่สนามบินก็มีหลายคนมาต้อนรับแล้วมาขอถ่ายรูปตอนนี้รู้จักเลยก็เป็นดัชกรทองเหลาคือว่าเป็นรู้จัก อย่างนานอยู่
แล้วตอนนี้คือว่ามีมีคนหนึ่งด้วยคือว่าเป็นสหรัฐยูเย็นเขามีมีเพลงของของ นักร้องลาบานูน
มีคนเวียดนามเขามามาทำศัพท์ของเวียดนามด้วยครับ แน่นอนครับอ่า
เข้ามาต้อนรับเนี่ยก็ถือว่าถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เขาก็รู้จักทีม เอส ซี จี แล้วก็รู้จักทีมฟุตบอลในประเทศไทยดีอยู่แล้วนะครับ
ทางนี้กันครับเขาชื่นชมในกีฬาฟุตบอลแล้วก็ยิ่งเป็นทีมชาติไทยด้วย
แฟนบอลที่นี่เขาจะคลั่งข้างนักกีฬาจริงครับ
ก็จะตามไปเชียร์ตามไปให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา

เขาจะยกย่องผู้ที่มีความสามารถนะครับ
โดยในช่วงหลังทีมชาติไทยมักจะทำผลงานได้ดี
ซึ่งพวกเขาก็จะชื่นชมแล้วก็จะติดตามผลงานด้วยเช่นกันครับ
จากติดตามผลงานในสนามแล้ว
ความดังนอกสนามของนักฟุตบอลไทยก็ได้รับความสนใจไม่แพ้กัน
โดยแฟนบอลลายนี้เรียกได้ว่าเป็นแฟนพันธ์แท้อย่างแท้จริง
เพราะขนาดเพลงเชือกวิเศษที่มีเจ้าตังสหรัฐอยู่เย็นเป็นพระเอกเอ็มวี
ก็ร้องได้แบบไม่มีเคอะเขินเลยทีเดียว
ถือว่าประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย
เพราะนอกจากจะเป็นการเตรียมความพร้อมในฤดูการใหม่แล้ว
ยังได้เพิ่มฐานแฟนบอลให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นอีกด้วย
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน